สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทยรัฐเจาะประเด็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
วันนี้ค่ะวันจันทร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่กับดิฉันจุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์มารับหน้าที่แทนคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะคะ
ไทยรัฐเจาะประเด็นในช่วงแรกวันนี้ ติดตามประเด็นการเมืองกันก่อนนะคะ
ยังคงมีความร้อนแรงแล้วก็มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องในระยะนี้ค่ะ
แม้ว่าสี่รัฐมนตรีในรัฐบาลคสชจะพยายามชี้แจงถึงเหตุผลนะคะ
ว่าจะไม่ใช้อำนาจในตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคพลังประชารัฐที่ตัวเองสังกัดอยู่
แล้วก็ความเหมาะสมในสิ่งที่ควรจะเป็นแบบอย่างให้กับสังคมหรือไม่
โดยเฉพาะในยุคนี้ที่เรียกว่าเป็นยุคของการปฏิรูปแล้วนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ

ปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรี

นะครับให้ท่านมั่นใจได้ว่า
จะไม่มีการใช้เวลาและทรัพยากรของรัฐมาใช้ประโยชน์

คำยืนยันหนักแน่นของว่าที่หัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ที่มีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ว่าจะยังไม่ลาออกจากตำแหน่ง

เอื้อประโยชน์หาคะแนนนิยมทางการเมืองให้กับพรรคตัวเอง
ดูเหมือนจะยังไม่เพียงพอต่อความเหมาะสม
และมารยาททางการเมืองที่สังคมกำลังทวงถามถึงสปีริต

ความเห็นจากหลากหลายพักการเมืองต่อเรื่องนี้
ก็ถาโถมเข้าใส่สี่รัฐมนตรีที่ถือเป็นน้องใหม่ทางการเมืองทันที
ทั้งสี่รัฐมนตรีหรือท่านใดก็ตาม
ที่ยังนั่งทำงานอยู่ในรัฐบาล

ของการมีตำแหน่งในคณะรัฐบาล
หรือเกี่ยวข้องกับคนในคณะรัฐบาล
ไปใช้ประโยชน์ในทางการเมือง
หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรครองหัวหน้าพรรค
รวมถึงโฆษกของพรรค
มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลนั้น

ท่านจะไม่ใช้อำนาจหน้าที่
เพื่อประโยชน์ของพรรคการเมืองที่ท่านสังกัด
อยู่ในขณะนี้ คนจะรู้ใจ
พี่น้องประชาชนควรจะรู้ใจเพื่อนนักการเมืองด้วยกันว่า
เขาอยากให้รัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยทำอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นถ้าเขาคิดได้เขาคงทำนะครับ
อยากให้เขาคิดเองว่าเขาควรทำตัวยังไง
แต่สปีริตที่ฝ่ายการเมืองเรียกร้อง
ก็ถูกปฏิเสธจากที่ปรึกษาทางใจอย่างนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
รองนายกรัฐมนตรีที่บอกว่ากฎหมายไม่ได้ห้ามไว้
พร้อมการันตีว่าทั้งสี่รัฐมนตรีเป็นบุคคลที่มีความสามารถทำงานมีคุณภาพ
หากจะส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานการเมืองก็ถือเป็นเรื่องดี
สปีริตที่เรียกร้องถามหายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม
เช่นเดียวกับนายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ขอร้องสังคมอย่าเพิ่งกดดัน เพราะยังเหลืองานข้างค้างที่ต้องเร่งสะสางให้แล้วเสร็จ
การจะอยู่ในตำแหน่งของผมนั้นเนี่ย
รวมทั้งเพื่อนรัฐมนตรีอีกสามท่านเนี่ย
เรารับฟังและเราตระหนัก และเรายืนยันว่าเราจะดำเนินการ
ให้มีมาตรฐานสูงกว่านะครับในอดีตของทางการเมืองที่เคยทำมานะครับ
แล้วก็ไม่ต้องกดดัน เพราะพวกผมทราบดีว่าการอยู่อย่างนี้นั้น
ถ้าทุ่มเทตั้งใจทำงานนั้นยิ่งมีความลำบาก
เมื่อจุดแข็งของพลังประชารัฐคืออำนาจรัฐที่ถืออยู่ในมือ
ยิ่งพยายามยื้อออกไปนานเท่าไหร่เท่ากับสร้างจุดอ่อน
ย้อนใส่รัฐมนตรีน้องใหม่และพรรคการเมืองพรรคนี้มากขึ้นเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน